สวัสดีค่ะ ชื่อเยจิน นามสกุลคิมนะคะ จากร้านกิมจิคุณคิม กิมจิโอ่งเจ้าแรกของสยามค่ะ
กิมจิคุณคิมนะคะ เกิดขึ้นเลยเพราะโควิดค่ะ
เราก็เลยตั้งโจทย์ว่าเราถนัดอะไร จะมีอะไรที่เก็บไว้ได้นานๆ แล้วก็เป็นธุรกิจออนไลน์
เราก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันเป็นความพิเศษที่เราจะนำเสนอออกไปให้กับคนไทยได้ทานจริงๆ

พอคิดปุ๊บก็ทำปั๊บแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเลย
สร้างความว้าวให้กับเราภายในแค่ สิบ กว่าวัน เราได้ยอดอยู่ที่ สอง ล้าน
ร้อยมาปั้นเป็นหลักพันหลักหมื่น หลักแสนหลักล้านได้เนี่ยเรารู้สึกภูมิใจกับการที่เราคิด packaging นี้มา แต่สิ่งที่มันมาที่สุดเลยก็คือ ถ้าไม่อร่อยจริงลูกค้าจะไม่บอกต่อ
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องขอบคุณลูกค้าที่ให้การต้อนรับเราอย่าง

ภูมิใจที่ได้ทำของอร่อยให้คนไทยได้ทาน

เป็นกิมจิที่มีผักหลากหลายที่สุดละ
มีผักฮ่องเต้ มีแตงกวา แล้วก็มีกวางตุ้ง
ลูกค้าสามารถสั่งเป็นชุดผักรวมได้

สามารถเลือกอยากจะกินผักอะไรตามปริมาณ

ถ้าน้ำปลาก็จะเป็นน้ำปลาที่โซเดียมต่ำ
ราคา ห้าร้อย กรัมเป็นชนิดแบบกล่อง
ออนไลน์จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่บวกจัดส่ง

ที่ร้านเคยเพจแตกมาแล้วนะคะ

ก็จะเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ ยังไม่รวมจัดส่ง

เพราะว่าบางทีมา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ใบเนี่ย
ภายในวีคเดียวคือไม่พอแล้ว
เมนูต่างๆเริ่มต้นจากหลักสิบนะคะ
ก็คือเริ่มต้นราคาที่ แปดสิบ บาท

ก็จะเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทเองค่ะ
ตะโปกกี้ถ้าเป็นชุดพร้อมทานก็แปดสิบ
เอาไปพร้อมปรุงก็จะเริ่มต้นที่ เก้าสิบห้า บาท
โอ้โห กิมจิดีคุณภาพเด็ด
แถมยังมีผักอีกหลากหลายชนิดให้เลือกอีกด้วย
แค่คุณคิมพูดยังไม่พอหรอกค่ะ
เรายังมีการการันตีความอร่อยอีกเพียบ
ฝากร้านกิมจิคุณคิมไว้ด้วยนะคะ
ถ้าใครสนใจสินค้าตอนนี้มีหน้าร้านแล้วนะคะ
ลูกค้าจะสามารถ walk in เข้ามาได้ที่
สุขสวัสดิ์ แปดสิบ นะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ทางออนไลน์ก็คือตอนนี้สามารถสั่งได้ทางเพจกิมจิคุณคิมนะคะ
แล้วก็มีอินสตาแกรมกิมจิคุณคิมนะคะ
ฝากร้านกิมจิคุณคิมกิมจิโอ่งเจ้าแรกของสยามไว้ด้วยนะคะ